สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาว
ครับตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้ครับทั้งภาคเหนือตอนบนภาคใต้ต้องเจอทั้งฝนโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับเรื่องของคลื่นหลายจุดหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบนะครับเรือประมงหลายลำเนี่ยนะครับต้องเจอคลื่นแรงไม่สามารถที่จะออกทำการประมงได้
นักท่องเที่ยวครับก็ไม่สามารถที่จะไปเที่ยวได้หลังจากนี้ครับมีข่าวดีครับใครที่จะวางแผนไปเที่ยวทะเลมีโอกาสแล้วนะครับแต่ว่าบางจุดบางพื้นที่อาจจะต้องระวังอยู่

บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันครับ

แต่ก็ยังมีบางพื้นที่นะครับที่มีฝนตก

คลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณสองเมตร
มีฝนตกคลื่นก็อาจจะสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ

แต่ว่าหลังจากนี้ครับคลื่นก็จะสงบลงนะครับ
ถือว่าเป็นช่วงที่ใครจะวางแผนไปท่องเที่ยว

คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้น
เดือนเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ

ราฟิกแสดงความแรงของคลื่นนะครับ

มาใกล้แนวชายฝั่งของประเทศไทยนะครับ

สีม่วงเนี่ยนะครับจะเขยิบออกไปจาก
เมืองไทยของเรานะครับแล้วก็จะค่อย
ห่างออกไปห่างออกไปนะครับยังเหลือคลื่น

ลื่นที่สูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรอยู่นะครับ

ก็พบว่ายังคงมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

ภาคใต้ฝั่งอันดามันอย่างต่อเนื่องนะครับ

อยู่บริเวณทางตอนกลางประเทศจีนแล้วนะครับ

ก็จะลดลงจากก่อนหน้านี้

หลายพื้นที่นะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันจะสังเกตนะครับ
ว่ามีฝนตกเป็นแนวยาวเลยนะครับแล้วก็บริเวณทางตอนบนก็มีอยู่บ้างนะครับ
แล้วก็ตกหนักบางพื้นที่ด้วยคำนวณต่อไปนะครับ
ช่วงประมาณตีสามครับฝนก็ยังมีอยู่นะครับ
บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันโดยเฉพาะตามแนวชายฝั่ง
ช่วงหกโมงฝนอาจจะหายหายไปบ้างนะครับแต่ก็ยังมีในพื้นที่
บริเวณตามแนวชายฝั่งภาคตะวันออกนะครับช่วงเช้าครับ
ก็เริ่มกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเริ่มเข้ามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานก็จะเป็นฝนที่ลงมาจากบริเวณสปปลาวแล้วก็จีนตอนล่างนะครับ
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในวันพรุ่งนี้ก็พบว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ
เมืองไทยของเราก็ไม่มีจุดไหนที่จะมีปริมาณน้ำฝนตกหนักจนสามารถทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
อุณหภูมิในวันพรุ่งนี้ก็จะสูงขึ้นนะครับกลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้าก็จะน้อยลงนะครับ
อาจจะร้อนหน่อยในช่วงประมาณบ่ายสองโมงเป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นๆก็อาจจะมีความชื้นเข้ามาก็อาจจะร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ